ประเด็นนี้ถูกวิจารณ์กันเยอะเลยนะคะ
เป็นกรณีการจัดการต่อยมวยกันนอกสถานที่ค่ะ
แล้วคนก็วิจารณ์กันว่ามันทำได้เหรอมันเหมาะสมหรือเปล่า
ภาพยนตร์ฮอลลีวูดเมื่อเป็นสิบปีแล้ว
เรื่องนี้เนี่ยนะคะต้องมีการตรวจสอบกันค่ะ
เพราะว่าทางรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบานบอกว่า

แต่ว่าทางการกีฬาแห่งประเทศไทยบอกว่า
มันไม่น่าจะผิดกฎหมายตามพระราชบัญญัติกีฬามวยนะ
ทีนี้ยังไงต้องมีการหารือกันค่ะ
แต่เบื้องต้นก็ต้องมีการให้ตำรวจทุกพื้นที่เฝ้าจับตานะคะ
พลตำรวจโทสานิทมหาธาวรรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ก็พูดถึงการตรวจสอบการแข่งขันการชกมวยนอกสถานที่
ซึ่งก็พบว่าเป็นการจัดการแข่งขันของกลุ่มนี้เนี่ย
มันไม่ได้ทำตามระเบียบของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ที่วางเอาไว้นะคะ
ไม่มีการตรวจสุขภาพนักมวยไม่มีแพทย์ประจำสนามไม่มีการทำประกันชีวิต
แล้วก็ถ้ามีอุบัติเหตุเนี่ยใครจะรับผิดชอบจากเหตุการณ์นี้
แล้วก็เหตุการณ์นี้เนี่ยอาจจะถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยนะคะ
ถ้าหากมีการพลาดพลั้งเกิดขึ้น
ผู้จัดการแข่งขันนั้นก็ต้องรับผิดชอบจากการจัดการแข่งขันในลักษณะแบบนี้
แล้วก็จะต้องถูกดำเนินคดีอาญาด้วยค่ะ
ในข้อหากระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
และการที่ผู้จัดยืนยันว่าจะจัดการแข่งขันต่อไปนั้น
พลตำรวจโทสานิทก็เลยบอกว่าถ้าจัดอีก
กลุ่มผู้จัดต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย
แล้วก็สั่งการให้ทุกสถานีตำรวจนครบาลตรวจสอบพื้นที่ทุกๆพื้นที่เลยนะคะ
ห้ามจัดกิจกรรมที่ไม่ถูกกฎหมายในลักษณะแบบนี้ค่ะ
จัดมวยโดยไม่รับญาติ ก็อย่างที่เรียนให้ทราบแล้วหนึ่งปี
ตั้งสนามมวย โดยไม่รับอนุญาตก็หกเดือนหนึ่ง
แล้วถ้าเกิดถึงแก่ความตายก็สองแปด
ถ้าบาดเจ็บสาหัสสองแปดแปดนี่คือรู้อยู่แล้วนะ

จำคุก หก เดือนถึง สิบ ปี
อย่างที่บอกค่ะคุณผู้ชมในมุมของนายเดชใจกล้า
มนุยการสำนักงานมวยการกีฬาแห่งประเทศไทย
เขาออกมายืนยันอีกมุมหนึ่งนะคะ
เขาบอกว่าการจัดการแข่งขันไฟล์คลับแบบนี้เนี่ย
ไม่เข้าข่ายความผิดตามพระราชบัญญัติกีฬามวยปี สองพันห้าร้อย
เนื่องจากว่านักชกไม่มีสังกัดแล้วก็ไม่มีการชกเพื่อชิงเงินรางวัล
จากประเด็นนี้พลตำรวจโทสานิทก็เลยบอกว่า
เดี๋ยวน่าจะต้องมีการหารือกับคณะกรรมการการกีฬาแห่งประเทศไทยอีกครั้ง
เพื่อขอความชัดเจนในประเด็นนี้ค่ะ